ดูเหตุนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมที่อุทัยธานีเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้น
คือที่พักตรงนี้มันเป็นตึกสามชั้นข้างล่างเนี่ยเขาจะเปิดขายพวกสังขพันธ์ขายพวงหลีด
ปรากฏว่าแม่เนี่ยวันนั้นเนี่ยสังเกตว่าเอ๊ะลูกชายไม่ลงมาช่วยขายของเลยแม่กดกริ่งเรียกนะ
ให้ลูกลงมาช่วยขายของแต่ลูกไม่ลงมาขึ้นไปข้างบนค่ะปกติลูกจะล็อกห้อง
แต่เปิดเข้าไปดูแม่ช็อกเลยค่ะคราวนี้ลูกไม่ได้ล็อกห้องแต่ภาพที่แม่เห็นคือลูกเสียชีวิตแล้วนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้พอตำรวจได้รับแจ้ง ตำรวจสภ.เขาบางแกรกที่อุทัยธานีรวมถึงแพทย์จากโรงพยาบาลหนองฉางแล้วก็อาสาสมัครกู้ภัยอุทัยธานีเนี่ยก็ไปตรวจสอบเลย
นี่เป็นบรรยากาศตอนเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ ลักษณะอาคารที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ มันเป็นอาคารสามชั้น อาคารโชคพิชัยเซ็นเตอร์ อยู่ริมถนนสายหนองฉาง ตลาดทุ่งนาที่ตำบลเขาบางแกรกอำเภอหนองฉาง แล้วที่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมลักษณะคือด้านล่างเนี่ยเขาจะเปิดเป็นร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ขายพวงหรีด ด้านบนก็จะเป็น
อาศัย ทีนี้ในห้องกระจกชั้นสามเนี่ยพอเจ้าหน้าที่ขึ้นไปไปเห็นร่างของนายพีชัชพงศ์กุลพรศักดิ์อายุสามสิบเจ็ดปีเสียชีวิตนะคะสภาพเนี่ยคือนอนหงายสวมกางเกงชั้นในตัวเดียวใส่เสื้อยืดสีขาวแล้วตอนที่เจ้าหน้าที่ขึ้นไปเนี่ยสภาพศพก็คือเริ่มมีกลิ่นแล้วน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
จากการตรวจสอบดูพวกข้าวของเครื่องใช้ในห้องก็ไม่มีร่องรอยการถูกรื้อค้นไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ทีนี้คุยกับแม่ของผู้ตายก็คือนางทัศนีกุลพรศักดิ์อายุหกสิบสี่ปีแม่เล่าให้ฟังนะคะว่าลูกชายของคุณแม่เนี่ยมีโรคประจำตัวเป็นโรคเกาต์แล้วก็ยังมีโรคอื่นๆอีกหลายโรคทีนี้ก็เลยถามว่าลูกเนี่ยดื่มสุราดื่มเหล้าบ้างไหมแม่บอกว่าก็ดื่ม

แต่ว่าวันนี้ขึ้นไปเนี่ยพอบิดลูกบิดอ้าวประตูไม่ได้ล็อกแต่เปิดไปภาพที่เห็นแม่ก็ช็อกนะคะเพราะว่าเห็นว่าลูกเสียชีวิตแล้วสาเหตุก็คาดว่าน่าจะเกิดจากโรคต่างๆที่มารุมเร้าประกอบกับอากาศช่วงนี้ร้อนจัดด้วยอาจจะทำให้โรคประจำตัวกำเริบจนเสียชีวิตทีนี้คุณแม่บอกด้วยว่าตอนที่ขึ้นไปเจอศพลูกชายเนี่ยลูกเปิดพัดลมทิ้งไว้แล้วอุณหภูมิมันสูงมากไงคุณสี่สิบกว่าองศาอากาศร้อนจัดไม่รู้ว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้
ชีวิตหรือเปล่า หลังจากนี้ก็ต้องส่งศพไปชันสูตรแล้วก็ให้ญาตินำไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ ครับ